คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะมันกลายมาเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นรับอรุณเนี่ยนะคะ
เกิดจากพ่อของสามีอยากได้หลานชายวัยหนึ่งขวบเอาไปเลี้ยง
ทีนี้ตัวแม่ของเด็กหรือว่าลูกสะพ้ายเนี่ยไม่ให้ แล้วพ่อสามีก็เลยโมโหฟิลขาดค่ะ ครับ
เอามีดจ้วงแทงทำให้สะพ้ายเสียชีวิตต่อหน้าหลานชายวัยขวบนึงเลยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมาค่ะอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
อยู่ที่ชุมชนบ้านป่าบากนะคะ พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนี่เข้าไปในห้องนอนนะคะ
ก็เจอภาพสลดใจนางสาวธัญพักโสมาสุขอายุสามสิบสองปีเนี่ย
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนที่นอนค่ะแล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
มีแผลบริเวณลำคอคือเป็นแผลโดนแทงจากของมีคมสี่แผล
แล้วก็แผลเนี่ยกว้างคือลึกประมาณสามเซนนะคะ เกือบนิ้วหนึ่งฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เจอมีดทำครัวปลายแหลมตกอยู่ใกล้ศพด้วย
ในบ้านเนี่ยมีผู้ที่อยู่ในบ้านหลังนี้สองคน
มีนายพานุวัฒน์อายุหกสิบสองปีซึ่งเป็นพ่อของสามี
และหลานชายวัยหนึ่งขวบนะคะนายพานุวัฒน์ที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ก็รับ สารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าลูกสะใภ้จริงๆโดยพ่อสามีอ้างว่าต้องการจะเอาหลานวัยหนึ่งขวบเนี่ย ครับ
เลี้ยงที่โคราชแล้วก่อนหน้านี้นะเคยจะพยายามมารับตัวหลานแล้วครั้งหนึ่ง
แต่รอบนั้นน่ะลูกสะพ้ายซึ่งเป็นแม่ของหลานเนี่ย
ก็ไม่ยอมให้เอาไปรอบนั้นก็ทะเลาะกันแล้วก็เกิดบันดาลโทสะ
ทีนี้กลับมาบ้านนี้อีกรอบนึงค่ะพ่อสามีเนี่ยเอามีดทำครัวมา
แล้วก็ใช้มีดแทงคอลูกสะพ้ายที่กำลังนอนอยู่กับหลานชาย
ห้องนอนจนเสียชีวิตแล้วตัวพ่อสามีน่ะไม่ได้หนีไปไหนนะ
รอให้เจ้าหน้าที่มาคุมตัวเพื่อดำเนินคดีนะคะ
ครับตัวผู้ก่อเหตุคือพ่อสามีเนี่ยนะฮะ
ก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านั้นก็มีการถกการเถียงกันอยู่แล้ว
ว่าจะเอาเด็กเอาหลานกลับไปเลี้ยงที่โคราชนะครับ
แล้วก็ทางลูกสะพ้ายไม่ยอมจนกระทั่งตัวพ่อสามีเองเดินทางจากโคราช
มาถึงร้อยเอ็ดมาถึงบ้านของลูกสะพ้ายแห่งนี้
และกลางดึกก็พยายามเข้าไปพูดคุยนะฮะ
เจรจาจะขอเอาหลานไปเลี้ยงแต่ลูกสะพ้ายไม่ยอมแล้วก็เอะอะโวยวายด้วย
พ่อสามีก็เลยลงมือก่อเหตุครั้งนี้นะฮะ
คือมันเกิดเหตุเนี่ยตอนดึกแล้วเนี่ยนะคะ
สอบถามจากทางผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งผู้ใหญ่อมรพันโน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนประมาณตีสามครึ่งเนี่ย
ผู้ใหญ่เองได้รับแจ้งจากป้าของผู้ตาย
ว่ามันมีการฆ่ากันที่บ้านหลังนี้
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาจุดที่เกิดเหตุ
เห็นศพของสะพ้ายนอนอยู่ในห้องนอนแล้ว
แล้วก็เลยต้องประสานตำรวจมาตรวจสอบเนี่ยนะคะ
แล้วคนก่อเหตุอย่างที่บอกว่าเป็นพ่อของสามี
ก็รอมอบตัวอยู่ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ทางตำรวจชุดสืบสวนสุรสีสพเมืองร้อยเอ็ดเนี่ย
ก็นำตัวพ่อสามีคือนายพานุวัฒน์ผู้ก่อเหตุเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมตัวผู้ต้องหาเนี่ยก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าเดินทางมาตั้งใจจะรับหลานชายไปเลี้ยงจริง
แต่พอถูกสะพ้ายปฏิเสธก็เลยรู้สึกบันดาลโทษะ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะเคยตกลงกับสะพ้ายแล้ว
ว่าให้มารับหลานชายได้แล้วสะพ้ายเนี่ย
ก็มีการร้องโหกเวกโวยวายเสียงดังในรอบที่มารับอีกรอบนึงเนี่ยนะคะ
เสร็จแล้วก็มีการดุด่าว่ากล่าวจนทำให้ตัวพ่อสามีเนี่ย
บันดาลโทษะแล้วก็ก่อเหตุ
ทีนี้ตัวพ่อสามีก็เลยอาศัยช่วงที่ลูกสะพ้ายกำลังนอนอยู่ในห้องนอนนี่แหละค่ะ
เอามีดทำครัวที่อยู่หลังบ้านมาจ้วงแทงที่ต้นคอไปสามครั้ง
จนสะพ้ายเสียชีวิตนอนแน่นิ่ง แล้วก็เขาก็สารภาพนะ
หลังจากนั้นตัวผมเองก็อุ้มหลานออกมานั่งนอกห้องนั่งลูบหัวหลานไปเรื่อย
ไม่ได้หนีไปไหนกะว่าจะมอบตัวอยู่แล้วนะครับ
คือก่อนหน้านั้นคือตัวผู้ที่ถูกแทงนะคุณลูกสะพ้ายยังไม่ได้ตายขาดที่
ลูกสะพ้ายพยายามโทรศัพท์ไปหาป้าของเธอบอกให้มาช่วยหน่อย
เพราะเธอถูกแทงนะครับแล้วก็ป้าของเธอก็เดินทางมาที่บ้านแห่งนี้
ปรากฏว่าบ้านเนี่ยมันถูกล็อกจากข้างในซึ่งแน่นอนฮะ
ตัวพ่อสามีเป็นคนล็อกบ้านเอาไว้ นะครับ ผู้เป็นป้าเนี่ยก็ไม่สามารถเข้ามาได้ คนคน ก่อเหตุมา จักปี
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจนะฮะแล้วพอทุกคนเข้ามาถึงในห้องเนี่ย
ปรากฏว่าช่วยผู้หญิงคนนี้ไม่ทันเสียชีวิตคาเตียงตรงนี้ไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายพานุวัฒน์ที่เป็นพ่อสามีข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ